สำหรับแชร์ข่าวสาวสตรองนะคะ

มาแล้วจริงกลับมาจากอเมริกานะคะแล้วก็มาประจำการแน่นอน

ไปชาร์จแบตแต่แอฟบอกว่าจริงน่าจะไปถอดแบตมา
เพราะเลี้ยงลูกเหนื่อยนะคะแต่ว่าละคร
เฟิร์มละครที่คุณแอฟจะกลับมาเล่น
เป็นรักต่างวัยพระเอกพูดชื่อไปดังสนั่นทั้งประเทศ เพิ่งเพิ่งบวชมาเพิ่งสึกมาเลย พูดสิ
จะเป็นคนนั้นยังไงอะไรหรือเปล่า
นะคะไปฟังคุณแอฟทักษะออนกันเลยดีกว่าค่ะ
ไม่ได้ว่าไปชาร์จแบตนะไปเอาแบตออกคือเลี้ยงลูกเองค่ะ
มันก็เหนื่อยนิดนึงแต่ว่าก็แฮปปี้

ว่ายังไงภายในปีนี้ก็น่าจะได้เริ่มเปิดกล้องค่ะ
แซ่บนัวหรือเปล่าต้องรอลุ้นเนาะ ค่ะ